คุณผู้ชมพาไปดูพี่อ้ำพัชรภากับไฮโซโพกกันสักนิดนึงนะคะ
บอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยอย่างหวานค่ะ

ขึ้นชื่อว่าเป็นซุปตาจะใส่กี่ตาก็ไม่ผิด
ดูอย่างลุงอ้ำของพี่พกสิคะ
ใส่มาเลยแว่นสี่ตา
ใช่จ้ะแม่อ้ำใส่แว่นสี่ตา
คาดหนึ่งใจหนึ่ง ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ
สี่ตาหกตาไม่ใช่สี่ตา

แหม ไปแซวเขาว่าปิดเหม่งไม่มิด

แต่ที่รู้ๆคือน่ารักมากหวานมากเลยค่ะแม่ค่ะ
เอาจริงนะบางทีเวลาเราใส่แว่นตาเนี่ย
เราใช้เป็นที่คาดผมได้แต่ว่า
สายตามันก็ต้องมองไงก็เอามาใส่อีกอันนึงเฮ้ยก็ไม่ผิดอะแม่